ในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปการเปิดศึกของรถโดยสารระหว่างรถกระป๋อกับรถเมล์ปอ.
นะครับคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากการขับปาดหน้ากัน
โดยผู้ที่เป็นคนขับรถเมย์นั้นถึงขั้นลงมาขู่คนขับรถกระป๋อต่อหน้าผู้โดยสารเลยทีเดียว
สาเหตุที่แท้จริงนั้นเกิดจากอะไรนะครับไปติดตามจากรายงานครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่คนขับรถเมล์ปอสาย เจ็ดสิบห้า ชายใส่เสื้อสีน้ำเงิน สวมกางเกงยีน
ด่าตะคอกด้วยถ้อยคำรุนแรงพร้อมกับพยายามใช้มือบีบคอคนขับรถกระป๋อ
ในขณะที่อีกฝ่ายไม่ได้ตอบโต้กลับ
จากนั้นคนขับรถเมย์เสื้อน้ำเงินขู่คนขับรถกระป๋อต่ออีกว่า
หากขับรถตามมาจะขับรถเบียดก่อนจะเดินกลับไปขึ้นรถเมล์ขับออกไป
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวผู้โดยสารบนรถถ่ายเอาไว้ได้และนำมาแชร์ในโซเชียล
โดยสาเหตุที่คนขับรถเมล์ลงมือนั้นคาดว่ามาจากการขับรถปาดหน้ากัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากคนขับรถกระป๋อเปิดเผยว่า
ขณะขับรถส่งผู้โดยสาร ถูกคนขับรถเมล์ปอสาย เจ็ดสิบห้า ขับตามหลังมา
บนถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินในระยะกระชั้นชิด จี้ท้ายถึงสองครั้ง
แต่ไม่ได้คิดอะไรจึงขับรถส่งผู้โดยสารตามปกติ
กระทั่งรถเมล์ปอได้ขับแซงขึ้นหน้าก่อนที่จะหยุดรถกระทันหัน
และคนขับรถเมย์เดินเข้ามาหาพร้อมตะโกนด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายในทำนองที่ขับรถปาดหน้ากัน
และพยายามเข้ามาทำร้าย ทำให้รู้สึกแปลกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่คาดว่าน่าจะเกิดจากความเข้าใจผิด โชคดีที่ไม่ถูกทำร้ายร่างกาย
มาซ้ายคืนดิ ก็มาเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เออเนี่ยสาเหตุ เออ ใช่ใช่ใช่ เออแต่เราก็อยู่ข้างหน้าก็แล้ว แต่หลบออกไปไม่ใช่ว่าหลบไปรถรถ เมล์นั้นจะไปได้ที่ไหนมันก็ไปอ๋อเนี่ยนะ สาเหตุที่ คิดว่า ปาดหน้า ไม่ได้เพราะว่าไม่ไม่หลบไม่สุด
ขณะรถวิ่งผ่านแยกมหายสวรรค์เข้าสู่ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน
รถเมล์ปอสาย เจ็ดสิบห้า สีเหลืองขับจี้ท้ายรถกระป๋อในระยะกระชั้นชิด
ทำให้ผู้โดยสารบนรถกระป๋อส่งเสียงร้องด้วยความตกใจ
แต่รถกระป๋อก็วิ่งต่อไปอย่างปกติ
แต่แล้วคนขับรถเมย์ก็ขับมาจี้ท้ายอีกครั้งและขับแซง

โดยคนขับรถเมย์เดินลงมาด่าทอพร้อมพยายามจะทำร้ายร่างกายคนขับรถกระป๋อ
โชคดีที่ไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้น
ขึ้นรถกระป๋อของคุณลุงเข้ามาเนี่ย คุณลุงเขาไม่ได้ มีการขับปาดน่งปาดหน้ารถเมล์คันนี้เลยยืนยันไหม เอาละในฐานะที่เราเป็น ผู้โดยสารนะเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราคิดว่ามันเป็นยังไงมันสมควรไหม ค่ะ ยืนยันค่ะไม่ได้ปาดเลย ค่ะมันก็ไม่สมควรค่ะคือ คือผู้โดยสารนะคะนั่งมานั่งรถ มามันก็แบบกลัวใช่ค่ะกลัว
แล้วแบบว่ามันคือเราก็อยากนั่งรถสาธารณะเนี่ย
แต่ว่าถ้าแบบมันไม่ปลอดภัยเนี่ยเราก็ไม่อยากจะนั่งอีก
โดยในวันนี้นายมณัฐคนขับรถกระป๋อได้เดินทางไปที่สนบุคโล
เพราะกลัวว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัย
เนื่องจากคนขับรถเมย์ได้ขู่อาฆาตไว้
ซึ่งชุดสืบสวนได้พาตัวนายมณัฐไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ตรวจสอบหมายเลขทะเบียนรถเมคันดังกล่าว
เพื่อเรียกตัวคนขับมาสอบปากคำต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน